ไปดูอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมมีคุณยายวัยเจ็ดสิบปีคนนึงค่ะ

แต่ว่าหลานก็ดื้อไม่เชื่อฟังคุณยาย
ไม่เชื่อฟังจนคุณยายน้อยใจจะไปกระโดดกระโดดน้ำฆ่าตัวตายนะคะก็ต้องรีบให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาช่วยดูแลเพราะว่าคุณยายเนี่ยสภาพไม่
รินมากแล้วอะค่ะ ตำรวจเมืองปทุมธานีได้รับแจ้งเหตุมาว่ามีคนจะฆ่าตัวตาย โดยยืนอยู่บริเวณริมเขื่อนสวนเทพปทุมตรงข้ามศาลากลางจังหวัดปทุมธานีหลังเก่าค่ะ ก็ประสานไปที่อาสาสมัครกู้ภัยป่อเต็กตึง หน่วยแพทย์กู้ชีพโรงพยาบาลปทุมธานีก็รีบมา
เนี่ยค่ะมาเจอคุณยายวัยเจ็ดสิบปีนอนบนคานปูนอยู่ใต้โป๊ะ
สภาพคือนอนหงายขาสองข้างจะหล่นแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่แล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยลงจากรถปุ๊บโอ้โห
วิ่งไปคว้าจับแขนยายเอาไว้เลยเพราะกลัวว่าจะตกลงไปในน้ำ
จากนั้นก็ช่วยกันนำยายออกมาซึ่งคุณยายเนี่ย
ลักษณะคือหายใจรวยรินนะคะ
รีบนำให้รถกู้ชีพส่งโรงพยาบาลปฐุมธานีทันที
ผู้เห็นเหตุการณ์คือนางสาวเก๋นะคะ
ก็บอกว่าเห็นคุณยายคนนี้มานั่งร้องไห้
แล้วก็บ่นว่าอยากตายเพราะว่าหลานไม่ยอมเชื่อฟังค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวต้องให้คุณยายฟื้นก่อนนะ
ถึงจะได้สอบถามสาเหตุให้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น

หลานต้องรักคุณยายให้มากกว่านี้นะ
คุณยายถึงกับเครียดถึงกับต้องการจะฆ่าตัวตายเลย